นี่คือหลักฐานภาพถ่ายเปรียบเทียบลักษณะตุ๊กตาหินอ่อนในวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
ภาพด้านซ้ายเป็นภาพถ่ายภายในวัดพระแก้วช่วงต้นคริสต์ศักราช

เป็นปีที่ เจ็ดสิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
และปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปีสุดท้ายในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ความสวยงามของตุ๊กตาหินอ่อนหลายร้อยปียังคงสภาพใกล้เคียงกับของจริงในภาพ
หน่วยราชการในพระองค์เปิดเผยว่า
เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระหว่างการปรับปรุงเส้นทางเข้าชมภายในพระบรมมหาราชวัง
บริเวณประตูมณีนพรัตน์ไปยังประตูสวัสดิโสภา เจ้าหน้าที่ได้ขุดพบประติมากรรมหินสลักจำนวนมาก
จึงเปิดการขุดทางโบราณคดีจากหลักฐานพบว่า
เป็นปฏิมากรรมรูปบุคคลหลากหลายเชื้อชาติและสัตว์ในเทพนิยาย
ซึ่งจารึกที่พบบนปฏิมากรรมหินสลักบางตัว ระบุเป็นภาษาจีนว่าทำที่มณฑลกวางตุ้งมณฑลกวางโจว
ส่วนการนำมายังสยามประเทศในสมัยนั้นตุ๊กตาหินเป็นหินอับเฉาถ่วงท้องเรือใบสัมเภา
ที่เราใช้ค้าขายกับจีนขาไปบรรทุกหนัก
ขากลับมีแต่ของเบาเช่นแพร่ไหมใบชา
เลยต้องซื้อตุ๊กตาหินถ่วงท้องเรือ
อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ต้นโพสต์
บอกเล่าเรื่องราวตุ๊กตาหินอ่อนโบราณบอกว่า
จริงแล้วมีการขุดเจอตุ๊กตาหินอ่อนหนึ่งร้อยสามสิบตัว
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ทรงโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้กรมศิลปากร
นำเอาตุ๊กตาที่ซ่อมแซมเสร็จมาตั้งโชว์ในวัดพระแก้ว

ส่วนข้อมูลที่มีการบอกเล่ากันมา
คือรูปปั้นตุ๊กตาหินอ่อนทั้งหมดนี้
เคยนำไปจัดโชว์ในงานเฉลิมฉลองสยามหนึ่งร้อยปี

ซึ่งลักษณะรูปปั้นจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสมัยนั้น
แต่หลังจากนั้นอีกสี่สิบปี
ก็ไม่ปรากฏข้อมูลของรูปปั้นนี้
จนผ่านไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
มีการขุดพบและนำมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยว

ซึ่งถือเป็นศิลปะที่มีความงดงามและคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ จน

ได้ชมความสวยงามและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ชวนให้ย้อนนึกถึงบรรยากาศและความสวยสด